ส่วนเรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องของหัวขโมยนะคะ
ตำรวจเนี่ยต้องไล่ล่าตัวเลยค่ะเพราะชายคนนี้ก่อเหตุขโมยรถแท็กซี่

จากนั้นขับหนีไม่ได้หนีอยู่ในจังหวัดด้วยคือหนีข้ามจังหวัดไปเลยนะคะ
ในที่สุดเนี่ยจนมุมตำรวจเบื้องต้นปรากฏพบว่ามีอาการทางประสาทนะคะ
ช่วงเวลาแปดนาฬิกานะคะตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนร้ายก่อเหตุขโมยรถแท็กซี่โตโยต้าสีส้มค่ะ
หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบเจ็ดสองเจ็ดสองกรุงเทพ
ของสหกรณ์แท็กซี่กาญจนาพิเศษจำกัด
คนร้ายก่อเหตุที่ปั๊มน้ำมันลุงเท่งริมถนนเพชรเกษม
แยกเข้าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายคนขับแท็กซี่จนบาดเจ็บสาหัสด้วย
ซึ่งจุดนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้อะค่ะ
นายจาราน้อยวันอายุห้าสิบปีคนขับรถแท็กซี่บอกว่าเมื่อคืน
เขาจอดรถเนี่ยค่ะเพื่อนอนในปั๊มเพราะว่าติดเคอร์ฟิลล์อะค่ะ
พอช่วงเช้าตื่นขึ้นมาก็ขับรถไปจอดตรงจุดเกิดเหตุ
เข้าห้องน้ำไปล้างไม้ล้างมือติดเครื่องรถเอาไว้และเปิดกระจกเอาไว้ด้วย
ทีนี้ล้างมือเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำแปลกใจเอ๊ะทำไม
รถแท็กซี่ถอยหลังเองได้
พอมองเข้าไปในรถค่ะอ้าวมีคนเข้าไปนั่งแล้วอะ
คนร้ายกำลังถอยรถอยู่นะคะ
เขาก็วิ่งไปที่รถแล้วพยายามกระชากคอเสื้อคนร้ายเอาไว้
แต่ปรากฏว่าสู้แรงไม่ไหวค่ะล้มลงบาดเจ็บที่หน้าผาก
จากนั้นคนร้ายก็เอารถเขาเนี่ยหนีไปนะคะ
ต่อมาตำรวจเพชรบุรีแจ้งวิทยุสกัดจับคนร้ายที่ขับรถมาด้วยความเร็วสูง
ใช้ถนนพระรามสองมุ่งหน้ากรุงเทพ
พอมาถึงถนนพระรามสองบริเวณกิโลเมตรที่หกสิบเก้าหมู่สิบ
ตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
จุดนี้คนร้ายขับรถชนรถสายตรวจเสียหายไปสองคัน
ก่อนควบคุมตัวพร้อมกับรถเอาไว้ค่ะ หลังจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ
พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
สวมชุดขาวแบบคนถือศีลอะ เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามข้อมูล
เนี่ยค่ะแต่เขาไม่ตอบอะไรเลยนะคะนั่งนิ่งเงียบไม่ยอมพูดยอมจาค่ะ
ถามชื่อนามสกุลก็ไม่ยอมตอบ กระทั่งทราบชื่อต่อมาคือนายพีรณัฐ
ขติยวงศ์เป็นชาวจังหวัดชนบุรีมีอาการทางประสาทพูดจาวกไปวนมา
ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเคยก่อเหตุวุ่นวายในบ้านของ
ชาวบ้านพื้นที่ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีมาแล้ว
ตำรวจต้องเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำในปั๊มน้ำมัน
เนี่ยนะคะ จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนที่

ขัดขวางหลบหนีการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ